มาต่อกันต่อนะคะคุณผู้ชมเรื่องของไฟไหม้
เป็นไฟไหม้ชุมชนวัดสามวิหารอยู่ที่เมืองกรุงเก่า
ก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ
บ้านต้นเพลิงมีคุณยายอายุเยอะแล้วอยู่คนเดียวด้วย
อายุตั้งแปดสิบกว่าชาวบ้านก็รีบไปช่วยเหลือคุณยาย

ดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมที่เจ้าหน้าที่เข้าไปฉีดน้ำ
เพื่อที่จะสกัดเพลิงที่ลุกไหม้อยู่ในชุมชน วัดสามวิหารที่ตำบลหัวรอ
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าค่ะ
ไฟถึงดับแล้วก็ปรากฏว่าไฟไหม้บ้านไปสองหลัง
และจากการสอบถามนางบุญมีสุวนิชเป็นเจ้าของบ้านหนึ่งในสองหลังที่เสียหายไป
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นนอนอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรผิดปกติมาจากบ้านที่เป็นต้นเพลิงค่ะ
มองไปเห็นเป็นแสงเป็นไฟเนี่ยลุกไหม้อย่างรวดเร็วก็เลยตะโกนไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
ชาวบ้านก็เข้าไปช่วยเหลือบ้านต้นเพลิงมีคุณยายอายุแปดสิบสามปีเนี่ยอยู่คนเดียวนะ

เหตุการณ์นี้นอกจากเหตุประทึกเรื่องของไฟไหม้แล้ว
ยังมีเหตุระทึกเรื่องของคุณยายวัย แปดสิบสาม ปีนี่แหละ
วิ่งเข้าไปในบ้านขณะที่เกิดเพลิงไหม้
ค่ะทีนี้ก็เลยทำยังไงก็จะต้องรีบช่วยชีวิตของคุณยายก่อน
แล้วก็รีบขนย้ายพวกของที่พอหยิบได้ออกมา

วิ่งเข้าไปเอาโฉนดที่ดินของบ้าน

ใช่ฮะกลัวว่าจะไม่มีทรัพย์สินอะไรเหลือนะครับ
คุณยายลุยไฟเข้าไปวิ่งเข้าไปหยิบโฉนดที่ดิน

ตอนวิ่งเข้าไปทุกคนก็ตกอกตกใจ
ยายยายจะวิ่งเข้าไปทำไมในกองเพลิง

ชาวบ้านที่เขาอยู่ติดกันแถวนั้น
ก็ต้องช่วยกันดับเพลิงก่อน

เจ้าหน้าที่ก็มาระงับเหตุนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร

พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก่อน

ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเหมือนกันนะคะ